อะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในไทย
มันร้อนบางคนบอกว่าร้อนเหมือนซ้อมตกนรกจริงคุณผู้ชม

ดูสิแล้วด้านหลังของเราอะไรอะ ห้าสิบจุดสอง องศา
โอ้โหเมืองไทยอุณหภูมิขนาดนี้แล้วเหรอฮะ
มันจะขนาดนั้นเหรอเมื่อวานแชร์กันเพียบเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นมาสำรวจมาตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
เดี๋ยวจะแตกตื่นเดี๋ยวจะตกใจกันไปมากกว่านี้
อะไรอุณหภูมิ ห้าสิบจุดสอง องศา

ทางกรมอุตุเนี่ยเขามีการคาดการณ์นะดัชนีวัดความร้อน
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้คำนี้คำว่าดัชนีวัดความร้อน

แต่ให้ดูก่อนว่าแต่ละภาคเนี่ย
ที่จังหวัดไหนดัชนีวัดความร้อนเป็นยังไงนะคะ

บอกว่าอยู่ที่ สี่สิบจุดหก องศา
ส่วนอีสานอยู่ที่ศรีสะเกษ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศา
แล้วถ้าเกิดว่าลงมาใต้อยู่ที่ภูเก็ต สี่สิบเจ็ดจุดเก้า องศา
ภาคตะวันออกอยู่ที่แหลมชะบังชนบุรีค่ะ สี่สิบเก้าจุดสี่ องศา

ภาคกลางอยู่ที่บางนานี่คุณ ห้าสิบจุดสอง องศา

เขาบอกว่าช่วงเนี่ยหลังจากจบข่าวเที่ยงเนี่ย

เขาบอกว่าช่วงนี้จะพีคมากจะร้อนมาก
แต่คุณต้องฟังดีนะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งตื่นตกใจว่าห้าสิบองศา

ครับเพราะคุณผู้ชมอาจจะเอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย
ออกไปวัดกลางแดดบอกไม่เห็นจะถึงห้าสิบองศาเลย

ห้าตัวนี้อยากรู้ว่ามันคืออะไร
จริงแล้วเนี่ยมันคือความร้อนที่เรารู้สึกได้ณเวลานั้น
เอาง่ายนะค่าดัชนีความร้อน
กับสิ่งที่เราวัดผ่านเทอร์โมมิเตอร์
อุณหภูมิที่เราวัดผ่านเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะ

มันแตกต่างกันค่ะอย่าง คนละค่ากันนะฮะ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราวัดอุณหภูมิความร้อนได้
สัก สามสิบเก้า สี่สิบ องศา ใช่ครับ
แต่พอเอาไปวิเคราะห์เนี่ยเขาจะมีค่ามีหลักการ

บวกไปลบไปคูณไปหารกับค่าความชื้น

ค่ะ แล้วมันก็จะได้ค่าดัชนีความร้อน
สูงสุดที่ร่างกายคนรู้สึกได้อาจจะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดองศา
หรือว่าดูผ่านแอปในมือถืออาจจะอยู่ที่ สามสิบเก้า
ดังนั้นมันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งตกใจ
แล้วพอได้ฟังแบบนี้แล้วอะ

ห้าสิบจุดสองห้าสิบจุดสอง เนี่ยก็คือไม่ใช่อุณหภูมิจริง แต่ว่าเป็นความรู้สึก ครับ ครับ
เป็นความรู้สึกนะอย่างนี้ผมวัดอุณหภูมิ
จตุจักรตอนนี้นะ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ถ้าเราไปยืนกลางแดดเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิ
ก็จะได้เท่านั้น สามสิบหก องศาเซลเซียส ประมาณนี้

ชนีความร้อนนั่นคือความรู้สึกการรับรู้ในความร้อน
ของร่างกายมนุษย์มันอาจจะทะลุไปถึง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศา
นี่แหละครับคุณผู้ชมดังนั้นค่าอุณหภูมิ
กับดัชนีความร้อนมันแตกต่างกัน
และที่เมื่อวานแชร์กันไปว่าที่บางนาจะ ห้าสิบจุดสอง องศา

มันคือดัชนีความร้อนหรือว่าความรู้สึกของคนเรา
ในการรับความร้อนเข้ามาในร่างกาย
โอ้โห นี่ที่ดูข่าวอยู่มีชาวบางนาดูอยู่ไหมคะ
อยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอะเที่ยงยี่สิบเจ็ดนาที

ชาวบางนาเป็นยังไงบ้างฮะแต่ว่าทุกคนบอกแบบนี้
ไม่ว่าอุณหภูมิจะสามสิบกว่าสี่สิบขึ้นก็ตามนะฮะ
แต่ผมว่าค่าดัชนีความร้อนในร่างกายของเรา
เราน่าจะรับอุณหภูมิได้ถึงเป็นร้อยองศา
มันจะประหลอดแตกมันจะตับแตกอยู่แล้ว
คือเรื่องโลกร้อนเรารู้แต่โลกจะรู้ไหมว่าเราร้อนมาก

คุณผู้ชมฮะงั้นก็ไปดูเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ต่างด้วย

นี่ครับที่อำเภอพิมายนะที่นครราชศรีมา
ปรากฏว่าต้นไผ่แก่ที่แห้งตายมันถูกลมพัด
ลมแรงพัดจนเสียดสีเกิดประกายไฟลุกไหม้กอไผ่
แล้วก็ต้นมะพร้าวบริเวณบ้านจานตำราที่หมู่๕

ดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง
ดงใหญ่ท่าหลวงแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่ากลัวว่าไฟไหม้ที่กอไผ่ท้ายหมู่บ้าน
มันจะลุกลามมาไหม้ชุมชนนะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิง
ประมาณสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยา

ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสุดสัปดาห์นะคะ

แล้วนอกจากนั้นมันก็มีลมใต้

ก็นี่แหละเลยจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
มีลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตก

อย่างวันนี้ เก้า จังหวัดใน สอง ภูมิภาคที่ต้องระวัง
เดี๋ยวขึ้นให้ดูหน้าจอนะคะคุณผู้ชม
อีสาน อีสานกับภาคตะวันออกนะ
ดังนั้นเราก็เตือนเลยละกันค่ะ
เลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าที่มีต้นไม้ใหญ่
ปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
เผื่อใครอยู่ในพื้นที่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
ก็ต้องระวังเรื่องพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ

นี่คุณผู้ชมฮะไอ้พวกแอปต่างหรือของกรมอุตุ
เขาก็มีบอกนะสมมุติว่าอุณหภูมิเขตจตุจักรตอนนี้
ท้องฟ้าโปร่ง สามสิบหก องศาใช่ไหม
แต่นี่เลยถ้าไล่ไปดูนะเขาเขียนว่าแบบนี้คุณ
อุณหภูมิที่เรารู้สึกเหมือน สี่สิบสอง องศา อา

แม้อุณหภูมิจริงจะ สามสิบหก แต่เราเหมือนสัมผัสความร้อน
อยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ

รายงานมาส่งข่าวกันมาบอกแต่ละพื้นที่เลย

บางคนบอกว่าสี่สิบก็ตับแลบแล้ว